ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีธนู ความรัก คนโสดจะได้พบคู่จากการทำงาน
หรือจากการเดินทางไปประชุมอบรมสัมมนาหรือการติดต่อทางธุรกิจ
ส่วนคนมีคู่ปัญหาจะค่อยคลี่คลาย
กลายกลับเป็นไปในทางที่ดีจะมีโอกาสมีบุตร
สุขภาพควรหาเวลาพักผ่อนมีโอกาสจะเป็นโรคแบบเฉียบพลัน
มีภูมิต้านทานต่ำติดเชื้อได้ง่ายจะมีเกณฑ์ประสบอุบัติเหตุ
ถึงเลือดตกยางออกได้ง่าย การเงินมีรายได้ดีทั้งทางตรงและทางอ้อม
อาจจะมีลูกหนี้ที่ยืมเงินไปทยอยนำเงินมาใช้คืน
ส่วนรายจ่ายเป็นรายจ่ายเพื่อการสังคมหรือรายจ่ายที่ไม่เต็มใจบ้าง
การงานที่ว่างงานหรือคิดโยกย้ายเปลี่ยนงาน
จะได้งานใหม่ทำแต่ก็ไม่ดีไปกว่างานเก่า
ถ้ามีงานทำอยู่แล้วภารกิจที่ได้รับมอบหมายในระยะนี้ไม่เหมาะสม
อาจไม่ได้ดั่งใจนัก ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหรอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มๆได้ในไทยรัฐออนไลน์